สวัสดีค่ะ ชื่อสุดารัตน์ สังประเสริฐนะคะ ชื่อเล่นชื่อเล็กค่ะ

แขนติดขาติดสะโพกหรือเปล่าติดหน้าอกหรือเปล่า
เพราะว่าแต่ละคนความอ้วนมันไม่เหมือนกัน
ถ้าได้ดูไลฟ์สดเนี่ยจะเห็นแบบไปเลย แล้วก็มีนางแบบใส่ให้ดู
ก็จะแบบรู้สึกไว้ใจแล้วก็มั่นใจที่จะซื้อค่ะ
ของเราจะมีทีมงานนะคะ คือเบื้องหน้าเนี่ยอาจจะเห็นนางแบบแล้วก็คนที่พูดก็คือตัวพี่เอง
แต่ว่าทีมงานของเราก็จะมีหนึ่งฝ่ายเป็นแอดมินคอยจดออเดอร์นะคะ รับออเดอร์แล้วก็เตรียมเสื้อผ้าที่จะให้นางแบบใส่นะคะ
ทีมงานอย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง คนที่ไม่ได้อยู่ในจอ สถานที่ต้องเหมาะสมกว้างพอนะคะ
Background ต้องเลิศต้องเห็นความฉ่ำของเสื้อผ้า อันที่สองก็คือต้องมีนางแบบนะคะ แล้วก็สามต้องมีเสียงเพลง แล้วก็เอ่อก็ต้องมีไฟนิดนึงให้นางแบบสว่าง แล้วก็แอร์เย็นๆหน่อยนึงค่ะ เพราะว่าคนอ้วนจะขี้ร้อน
อะไรที่ขายยากก็คืออะไรที่ต้องวัดไซส์ถี่ๆแล้วก็เฉพาะสรีระที่เป็นเสื้อใน sport bra อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ sexy item ค่ะ
ขายดีก็จะเป็นเสื้อผ้าลำลอง ก็เสื้อกางเกง กระโปรงนะคะ ชุดทำงานชุดนอนที่แบบใส่สบายๆผ้านิ่มๆ
นางแบบต้องแซ่บค่ะ ก็ต้องสนุกแบบสนุกทั้งตัวเราด้วยแล้วก็นางแบบด้วย
นางแบบก็จะต้องแบบเอวมาไหล่มาโยกสุดๆ เพลงไหนก็รับได้หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางแบบก็จะแบบสนุกมากๆ ไม่ห่วงสวยแต่ห่วงสนุกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ตัวพี่เองพี่ก็มันนะคะ เวลาพี่จัดไปพี่ก็พูดไปก็แบบเต้นไปเต้นไปอะไรเงี้ยก็มีอยู่
ของทางร้านเพจเราเนี่ยนอกเหนือจากขายเสื้อผ้าแล้วเราก็จะมีไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ ส่วนตัวพี่เองพี่ก็จะแบบมีไลฟ์กินมีช่วง ก็จะมีคนที่ติดตามอยู่ส่วนหนึ่ง แล้วก็พอเรามาไลฟ์สดขายของเนี่ยเรามีกิมมิคอย่างที่บอกคือชูโรงด้วยแซบๆนางแบบมีเต้นมีอะไร ตรงนี้มันจะ go viral เรื่อยๆ ก็จะเริ่มมีกระแสติดตามเพิ่ม
ขึ้นเรื่อยๆ ก็ไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆค่ะ ครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มกันตั้งแต่ประมาณหัวค่ำไปจนถึงเกือบเที่ยงคืน กินเวลาอยู่ประมาณ สาม ชั่วโมง ใน สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี้ยเราจะขายเสื้อผ้าได้ครั้งละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวถึง ห้าร้อย ตัว
ถ้าตัวเลขก็ประมาณ สามหมื่น ถึงประมาณ ห้าหมื่น ประมาณนี้ค่ะ มันเลิศบ้านหมดรถมาเลยทีเดียวเชียว
นี่แหละครับ กับการใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ในมือให้เกิดประโยชน์
อย่างการไลฟ์ขายของก็เป็นอีกกลยุทธ์ที่จะช่วยให้ขายดี ยอดขายปังๆขึ้นได้
แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอาชีพนี้น่าสนใจหรือน่าทำบ้างไหมครับ